คุณผู้ชมครับช่วงนี้อาจจะได้เห็นคนที่หายหน้าหายตาไปสักสี่ปี
เดินไปยกมือไหว้คุณผู้ชมตามหมู่บ้านตามบ้าน
ก็บรรดานักการเมืองทั้งหลายนะฮะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะหมดวาระนะฮะ
วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมปีหน้า
ก็จะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแหละ
แต่คำถามคือแล้วใครล่ะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
นะคุณผู้ชมคงคงมีความคิดเห็นในใจอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าไม่รู้ความจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ

ถ้าลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่มีเซอร์ไพรส์
สภาผู้แทนราชดรจะหมดอายุลงในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า
ระหว่างนี้ชาวบ้านจะเห็นคนแปลกหน้าและคนหน้าเดิมที่แทบจะไม่เคยเห็นหน้ามานานสี่ปี
มาปรากฏกายยกมือไหว้ให้เห็นอีกครั้ง
เวลาห้าเดือนกว่าที่เหลือจึงเหมือนโค้งสุดท้ายของนักการเมือง
ในการกำหนดอนาคตว่าจะเข้าสู่สภาอันทรงเกียรติได้หรือไม่
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่
เพราะรายชื่อที่แต่ละพักเสนอให้เป็นคาดิเดตนายกรัฐมนตรี
หากโฟกัสไปที่พรรคเพื่อไทย จะพบว่ามีเพียงสองชื่อเท่านั้น คือเสี่ยนิดนายเศรษฐาทวีสินกับอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตร
ขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายแล้วในห้างดูไบทักษิณชินวัตรจะเลือกเดินแต้มไหน
ส่วนพรรคก้าวไกลชั่วโมงนี้ก็มีเพียงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เท่านั้นโดยชูประเด็นคนรุ่นใหม่ความรู้สูงทันสมัยใจกล้าพร้อมเปลี่ยนแปลงประเทศ
ขณะที่พรรคภูมิใจไทยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากเซียนหนูนายอนุทินชาญวิรกูลศิษย์เอกของครูใหญ่บุรีรัมย์เนวินชิดชอบ
พรรคประชาธิปัตย์แม้จะรู้ว่าโอกาสริบหรี่แต่ก็ต้องลงสนามตามกติกาซึ่งชื่อของอุดด้านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ถูกส่งเข้าประกวด
ส่วนพรรครวมร่างและพรรคเกิดใหม่อื่นๆอย่างพรรคชาติพัฒนากล้าส่งนายกรจาติกวณิชพรรคสร้างอนาคตไทยเสนอชื่อนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
พรรคไทยสร้างไทยเสนอชื่อคุณหญิงหน่อยสุดามรัตน์เกยุราพันธ์ แล้วพรรคพลังประชารัฐจะเสนอใครคำถามนี้ก็เหมือนจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน
เพราะถึงชั่วโมงนี้เหมือนกับว่าพักยังไม่มีความมั่นใจว่าจะส่งชื่อใครเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
เป็นเบอร์หนึ่งก็ติดล็อกเงื่อนไขวาระแปดปีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะอยู่ในตำแหน่งได้แค่อีกสองปีเท่านั้น
แต่หมากเกมนี้ก็แก้ไม่ยาก จะแก้หมากนี้ได้ก็ต้องพึ่งไพร่พลสว
จำกัดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเสียก่อน
แต่ปัญหานี้ก็ติดอยู่นิดเดียว
คือพลเอกประยุทธ์ก็ต้องคลำทางกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน